อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วค่ะ
โอ้โหได้บรรยากาศดีแบบนี้ไม่ใช่อยู่ญี่ปุ่งญี่ปุ่นอะไรเลยนะคะ
อยู่ที่สถานีเกษตรดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่บ้านเราเมืองไทยของเรานี่เองค่ะ
ช่วงนี้นะคะก็มีดอกซากุระเบ่งบานต้อนรับหน้าหนาวแบบนี้ให้หลายคนที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบหนาวเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยมาถ่ายภาพกันได้ด้วย
แต่อย่าลืมเช็คสภาพอากาศกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศแปรปรวนโดยเฉพาะนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันจันทร์เป็นต้นไปเนี่ย

จะส่งผลทำให้ภาคใต้นี่มีคลื่นสูงมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรือเล็กก็ต้องประเมินสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งว่าควรที่จะออกจากฝั่งในระยะนี้หรือไม่ค่ะดังนั้นแล้วนะคะเพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขคาดการณ์สภาพอากาศกันหน่อยจนถึงวันที่สิบแปดมกราคมค่ะ สำหรับภาคเหนือภาคอีสานดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีลมแรงกันด้วยนะคะอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศายอด
ภูหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสี่ องศาดังนั้นต้องดูแลสุขภาพให้อบอุ่นและแข็งแรงอยู่เสมอด้วย

ส่วนทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนอง
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
จะตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะทางตอนล่างของภาค
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร

ส่วนฝั่งอันดามันนั้นจะฝนน้อยคลื่นสงบค่ะ
สำหรับพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร

ดึกถึงเช้าอากาศเย็นกับมีลมแรง

แต่ช่วงกลางวันแดดดีอากาศร้อนตากผ้าตากแพร่กันได้เลย

แบบนี้ก็อาจจะทำให้ไม่สบายกันได้นะคะ

แต่สำหรับดอกซากุระสวยที่

จะสิ้นสุดเร็วนี้ในช่วงปลายเดือน
มกราคมแล้วถ้าใครอยากจะมา
ถ่ายรูปสวยมาเที่ยวชมบรรยากาศดีแบบนี้
ก็วางแผนการเดินทางกันได้เลยนะคะ

เตรียมตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ